ความคืบหน้าคดีคลิปที่แชร์เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
เป็นคุณพ่อท่านหนึ่งถูกทหารตำรวจเข้าไปรวบตัว
อยู่ที่หน้าโรงเรียนในเมืองพัทยาจังหวัดชนบุรี
เขาบอกว่ามันเป็นการทำเกินกว่าเหตุไปหรือเปล่า
และทำต่อหน้านักเรียนซึ่งเป็นเด็กทั้งนั้นเลย
เห็นเหตุการณ์ความรุนแรงต่อหน้าแบบนี้
และในคลิปก็ได้ยินเสียงกรีดร้องเด็กคือเขาตกใจ เขากลัวไง ใช่
และทีนี้นะคะสรุปสุดท้ายแล้วที่มาจากการจับกลุ่มครั้งนี้
ก็คืออดีตภรรยาไปแจ้งความว่าอดีตสามีเนี่ยติดยาเสพติด

เกรงว่าจะไม่ปลอดภัยกับลูกที่สามีเอาไปเลี้ยงสองสาว

นี่แหละค่ะกลายเป็นสรุปแล้วคือศึกแย่งลูกนั่นเอง
ตอนนี้ล่าสุดนะคะทางฝั่งของสามีก็คือนายทารา

ไปพร้อมกับทนายความเลยแจ้งข้อหามินประมาท
และทำร้ายร่างกายแจ้งข้อหาต่อพันรยานะคะ
เมื่อวานนี้นายทาราเวลาแจ้งอายุ สามสิบห้า ปี
ของเด็กสองคนที่ปรากฏอยู่ในคลิปค่ะ
พร้อมด้วยนายวานิสกันดิตทนายความ
ไปแจ้งความกับตำรวจสพบังละมุงจังหวัดชนบุรี
ข้อหาแรกแจ้งความกับอดีตพันรยานะคะ

กรณีกล่าวหาว่าเขาไปติดยาเสพติด
หากลูกทั้งสองคนอยู่ด้วยพ่ออาจจะทำร้ายได้
และถูกกล่าวหาว่าพกพาอาวุธขณะไปรับลูก
และอีกหนึ่งข้อหาคือทำร้ายร่างกาย
ขณะนี้ยังไม่ให้ถ้อยคำกับตำรวจว่า
มีใครเป็นคนทำร้ายบ้างนะคะ
ฟังเสียงคุณพ่อทาราเวลาแจ้งค่ะ
จริงๆก็ไม่ได้อยากให้เป็นแบบนี้ มันมีทางออกที่ดีกว่านี้ได้ เราทุกคนก็รู้ดีอยู่แล้วว่ามันควรที่จะต้องทำ
ที่จะไม่ให้เรื่องมันเป็นอย่างนี้เพราะว่าเจตนาผมเนี่ยไม่ได้อยากจะเอาผิดโทษใคร

เรื่องจนกว่าจะจบให้ถึงที่สุด

ไม่สามารถติดต่ออดีตพันรยาได้
ติดต่อเนี่ยเขาอยากจะติดต่อเพื่อมีการเจรจาพูดคุยกัน
ทีนี้มันไม่สามารถติดต่อได้เลย
ก็เลยตัดสินใจมีความจำเป็นที่ต้องเข้าแจ้งความ
เบื้องต้นนะคะทำการแจ้งความสองข้อหาก่อน
ซึ่งต่อไปจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมมากกว่านี้ด้วย
ส่วนจะมีข้อหาใดบ้างขอปรึกษาทนายความก่อน
ด้านทนายความเองยืนยันว่าตามหมายสารเดิม
ที่เป็นการตัดสินของสารชั้นต้น ในวันเกิดเหตุ

เพราะว่าทางพ่อเด็กได้ยื่นอุทธรณ์ไปแล้ว
ดังนั้นนะคะกรณีที่สังคมมองว่าสารชั้นต้นพิพากษา
ให้สิทธิ์ในการคุ้มครองเป็นของแม่เด็ก
ก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องที่คนเป็นแม่ควรจะกระทำ
ซึ่งต้องทำให้มันถูกต้องตามขั้นตอน
โดยการนำไปยื่นคำร้องต่อกรมบังคับคดี
และต้องมีเจ้าหน้าที่กรมบังคับคดีมาพูดคุย

แต่ทีนี้ในเมื่อยังติดต่อคนที่เป็นแม่ไม่ได้
เบื้องต้นจำเป็นต้องทำการแจ้งข้อกล่าวหา
สองข้อหาที่เขาพาไปแจ้งกับตำรวจไว้ก่อน

นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือรุนแรงมากนะคะสำหรับคนที่เป็นลูก

คือลักษณะของความเป็นเด็กเขายังไม่รู้หรอก
ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไรเหตุผลเป็นเพราะอะไร
แต่เขาเห็นความรุนแรงไปแล้ว แล้วสังคมก็ตีกลับไปที่ตำรวจว่าเอ๊ะตำรวจทำ
กินไปหรือเปล่าต้องต้องแรงขนาดนี้เลยหรือแล้วสุดท้ายข้อหาที่ไปจับมันก็ไม่ใช่ แต่ตำรวจเนี่ยล่าสุดออกมาแก้ข่าวแล้วนะว่าเอ๊ะที่ว่าทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่าตำรวจบอกว่าไม่ได้ทำ
นะเพราะว่าคลิปก่อนที่จะเป็นคลิปสุดท้ายเมื่อสักครู่เนี่ย
เหมือนพ่อจับลูกเหวี่ยงลงพื้นคือจริงจะหลบพ่อตาไม่ให้พ่อตาเอาไปตำรวจบอกว่าเนี่ย
เป็นการระงับเหตุไม่ให้เหตุมันบานปลาย

เดี๋ยวจะทะเลาะกันระหว่างลูกเขยกับพ่อตา